ท่านผู้ชมครับตำรวจยังขยายผลอยู่นะครับแก๊งค้าเคนมผงยาเสพติดที่มีภัยร้ายแรงเหลือเกินนะฮะ
ทั้งเจ็บทั้งตายนี่คือภาพล่าสุดนะครับ ที่ตำรวจไปจับกลุ่มตัวนายอมรเทพ
เฉลิมวัดฉายาอันกีวี่อายุสามสิบสามปีนะครับเป็นผู้ต้องหาเครือข่ายค้าเคนมผงนะฮะ
ของกลางก็มีซองพลาสติกใสแล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิทัลนะครับ
จับได้ที่ห้องพักนะฮะในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ขยายผลต่อนะครับ
ก็เป็นการขยายผลสืบเนื่องมาจากผู้ที่เสียชีวิต
แล้วก็เจ็บหนักนะครับจากพื้นที่สอนอวัดพระยากรัยนะครับ
จากการเสพเคนมผงนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีการพาดพิงมาถึงนะฮะก็เลยขยายผลไปเรื่อย

ท่านผู้ชมครับนายอมรเทพเนี่ย
ตำรวจคุมตัวมาสอบปากคำที่สืบสวนนครบานห้านะครับ
สารภาพว่าลงมือก่อเหตุด้วยนะครับ
สำหรับการที่เจ้าหน้าที่ไปติดต่อซื้อเคนมผง
แล้วก็มีการยิงนะฮะสำหรับคนที่ถูกยิงจนบาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายมรเทพบอกว่าได้ยิงนางสาวนับพิสาที่เป็นแฟนสาวจริงนะฮะ
ส่วนเรื่องของเคนมผงเนี่ยไม่ได้ผสมเอง
แต่รับมาจากผู้อื่นอีกทอดนึง
โดยร่วมกับนางสาวกุณฑีเป็นผู้ขายเคนมผงให้กับผู้ตาย
ซึ่งการซื้อขายทุกครั้งนางสาวกุณฑีจะติดต่อ
แล้วก็เอายาเสพติดไปขายให้กับลูกค้า
ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของพยายามฆ่าด้วยนะฮะ
เรื่องของเคนมผงอะไรพวกนี้ด้วยโดนหลายข้อหานะครับสำหรับนายคนนี้นะครับ
ส่วนช่วงเช้านะคะพนักงานสอบสวนสนผลโยธินก็นำตัวนายอมรเทพ
มาสอบปากคำเพิ่มค่ะที่สนพหนโยธินนะคะไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ

รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสี่คนอาการสาหัสอยู่ ไอ ซี ยู สองคนค่ะ
นายอมรเทพคนนี้เนี่ยก็เตรียมจะนำไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาพรุ่งนี้นะคะ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสน.พหลโยธินคุมตัวนายอมรเทพ
หรือว่าอันกีวีไปที่ห้องพักด้วยนะครับอยู่ซอยรัชดาภิเษกสามสิบหกแยกเก้าถึงเจ็ดนะครับ
ชี้จุดที่เกิดเหตุนะฮะที่ก่อเหตุยิงแฟนสาวนะครับ
ก็มีการตรวจพิสูจน์หาหลักฐานอะไรต่างเพิ่มเติมด้วย
แม่ของนายมรเทพก็มานะฮะบอกว่าลูกเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผสมกับค้าเคนมผงนะ
คือเธอยอมรับว่าลูกเนี่ยเสพยาเสพติดแต่ก็แค่เสพ นะรู้ว่าลูกเสพนั่นแหละ
เพราะเคยได้ยินลูกเนี่ยโทรสั่งซื้อยาบ้ายาเสพติดมาเสพนะแต่ไม่เคยมีอาการคลุ้มคลั่งมีสติดี
กระทั่งวันเกิดเหตุนั่นแหละลูกคุมสติตัวเองไม่อยู่ใช้ปืนยิงแฟนสาว
แล้วก็ลากลากแม่ลงมาจากบันไดเนื่องจากแม่พยายามกอดขาลูกไว้
เพราะเห็นว่าลูกเนี่ยตอนนั้นไม่ได้สตินะครับเชื่อว่าก็เป็นเพราะฤทธิ์ของเคนมผงเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนสี่คนมาเสพกันอยู่ในห้องแต่แม่ก็บอกว่าลูกไม่ได้ค้า
ระหว่างที่เอาไปชี้จุดในอันก็ปฏิเสธนะฮะอันกีวี่บอกว่าไม่ได้ผสม
ไม่ได้จำหน่ายเคนมผง ส่วนอุปกรณ์ต่างถุงอะไรที่เจอเนี่ยเป็นของเพื่อน
ที่ยิงแฟนเนี่ยไม่รู้ตัวเพราะเมายาเสพติด